มาดูเรื่องของการแจ้งจับพิธีกรข่าวกันบ้างนะครับ
แม่และพี่สาวของนักกีฬาเพาะกายหญิงทีมชาติไทยเนี่ย
เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจนครบานบางเขนครับ
ให้เอาผิดพิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้รับเหมาก่อสร้างในคดีในข้อหามินประมาทนะครับ
จากกรณีที่สัมภาษณ์ในรายการว่าจ่ายค่าจ้างไม่ครบกว่า เจ็ด ล้านบาทครับ
นางสุนันแล้วก็นางสาวพรพิมลจารุภัยโรธมารดาและพี่สาวของนางสาวกมลวัน
จารุภัยโรธหรือว่าน้ำหวานนักกีฬาเพาะกายหญิงทีมชาติไทย
เข้าพบพันธ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสรผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขน
เพื่อแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายพุทธอภิวัลองค์พระบรมี
พิธีกรรายการโทรทัศน์และนายกันตพัฒน์ทองคำผู้รับเหมาก่อสร้าง
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
หลังมีการให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวนะครับว่านางสุนันจ่ายค่าจ้างก่อสร้างอาคาร
ไม่ครบกว่าเจ็ดล้านบาทโดยนำหลักฐานเป็นเอกสารสัญญา
และคลิปวิดีโอรายงานข่าวมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเป็นหลักฐาน
นางสุนาเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มของวันที่สามตุลาคม
พิธีกรในรายการได้สัมภาษณ์ผู้รับเหมาก่อสร้างทางโทรศัพท์
โดยกล่าวหาว่าไม่จ่ายค่าจ้างให้ผู้รับเหมาครบตามสัญญาจ้าง
ทำให้คนเข้าใจผิดคนดูเข้าใจผิดและครอบครัวได้รับความเสียหาย
ซึ่งตัวเองก็ยืนยันว่ามีเอกสารสัญญาจ้างยืนยันการรับเงิน
แล้วก็อ้างว่าไม่เคยสั่งให้ผู้รับเหมาต่อเติมห้องแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนประเด็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาทที่อ้างว่าถูกนักการเมืองท้องถิ่น
จังหวัดสมุทรปราการเรียกเพื่อแลกกับการให้ยุติร้องเรียนสร้างอาคารผิดแบบ
ยังมีคลิปเสียงอีกหลายคลิปที่ทำให้เชื่อว่าถูกรีดทรัพย์แต่ไม่ขอเปิดเผยค่ะ
โดยยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงที่มีการพูดถึงเงิน ยี่สิบ ล้านบาทจริง
แต่เป็นเพียงแค่บางส่วนของคลิปเท่านั้นไม่ใช่การตัดต่อคลิปด้วย
ครับคือข่าวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ
ข่าวมันเริ่มต้นมาจากที่ทั้งนางสุนันแล้วก็นางสาวพรพิมลนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่แล้วก็พี่สาวของคุณน้ำหวาน
คุณน้ำหวานเป็นนักกีฬาเพาะกายหญิงทีมชาติไทย
พอข่าวเกิดขึ้นกับครอบครัวของนักกีฬาทีมชาติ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
รายการต่างหรือว่าสื่อก็ขอเจาะลึก
เกี่ยวกับว่ามันมีประเด็นมันมีปมอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ก็เลยมีการเจาะลึกเรื่องราวของเธอ
แล้วก็ลามไปถึงการสัมภาษณ์ผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็เป็นเหตุให้ทางด้านของนางสุนันแล้วก็นางสาวพรพิมล
ต้องมาแจ้งความอีกเรื่องแล้วมาแจ้งความอีกเรื่องแล้วอันนี้นะ
ตำรวจได้สอบปากคำแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารหลักฐาน
รวมถึงคลิปวิดีโอรายการที่นำมามอบให้อย่างละเอียดต่อไปนะครับ
ซึ่งหากพบว่าเข้าข่ายความผิดใดก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อันนี้เรื่องของรายการโทรทัศน์
ส่วนอีกเรื่องเรื่องของการที่มีหน่วยงานรัฐ
หรือว่ามีข้าราชการเรียกรับเงินตำรวจก็ยังคงสืบต่อนะครับ